คนที่ลงทะเบียนผ่านกระทรวงการต่างประเทศนะฮะ
ด้วยความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลประสานกันกับทางการอิสราเอล

เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาหลายครอบครัวไปเฝ้ารอ

คุณพ่อท่านนี้ถึงขั้นกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
วินาทีที่ลูกชายมาถึงโผล่เข้ากอดกัน

กุหลาบผู้เป็นพ่อนะครับแรงงานไทยท่านนี้นะฮะดีใจมากๆ

คุณพ่อ
วินาทีที่คุณพ่อรับขวัญลูกชายครับ

ภาพบรรยากาศนี้คือเมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมา

แรงงานไทยจากอิสราเอลชุดแรก
มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คนครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ที่เดินทางมาถึงประเทศไทยในวันนี้
ใน สี่สิบเอ็ด คนเนี่ยแบ่งเป็น สอง ชุด
ชุดแรกมี สิบห้า คนที่ลงทะเบียนผ่านทาง
กระทรวงการต่างประเทศของรัฐบาลนะครับ
คนนี้ลงทะเบียนกับทางการมา
ยี่สิบหก คนครับจ่ายเงินซื้อตั๋วเดินทางกลับมาเอง

แล้วก็มาถึงเมืองไทยในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ

ที่ประเทศไทยตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบสอง นาที

เฝ้ารอลูกหลานด้วยใจจดใจจ่อครับ

มาเฝ้ารอกันตั้งแต่เช้าเลยครับ
นายกิติพงศ์ชัยโกเป็นชาวหนองบัวลำพูครับ
เป็นแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอล
และผ่านเหตุการณ์ความเป็นความตายมาครับ
นี่ฮะพอมาถึงนี่คือรีบโผล่เข้ากอดคุณพ่อ

แล้วฆ่าโหดเพื่อนร่วมงานไปหลายคน

ทำพิธีผูกแขนรับขวัญ
เป็นพิธีตามความเชื่อคนโบราณ
เวลาลูกหลานผ่านเรื่องเลวร้าย

รับขวัญเรียกขวัญลูกกลับบ้านครับ

คุณพ่อเนี่ยกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับ
คือก่อนลูกชายมาถึงพ่อก็นั่งรอร้องไห้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม

กอดแล้วผูกรับขวัญก็น้ำตาคลอ

ความรักความคิดถึงและความเป็นห่วงนะฮะ
พ่อนี่ถึงขั้นปาดน้ำตาเลยครับ

ลูกชายกลับมาถึงแล้วอย่างปลอดภัย

ตอนแรกคิดว่าไม่มีโอกาสจะรอดตายแล้วนะฮะ
คิดว่าคงจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายอยู่ที่อิสราเอลแหละ

แต่พอวินาทีที่รู้ว่าจะได้กลับเมืองไทย
แล้วพอมาถึงเมืองไทยได้ก้มกราบเท้าพ่อสวมกอดพ่อเขาดีใจมากครับ

ขอไปพักกายพักใจก่อนครับ
สภาพจิตใจยังไม่พร้อมจะพูดอะไรทั้งนั้น
เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นคือเพื่อนร่วมงานจากไป
ประมาณ สองถึงสาม คนที่โดนสังหารโหด ค่ะ

ชาวจังหวัดตากบาดเจ็บจากการโดนยิงเข้าที่ขา
เขาต้องนั่งวิวแชร์มาครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เข็นรถวิวแชร์มาให้เจอหน้ากับเมียกับแม่ที่มารอต้อนรับ
วินาทีแรกที่เจอกันแม่โผล่เข้ากอดลูกชายรับขวัญลูกชายครับ
ร้องไห้ด้วยความดีใจทั้งแม่และลูกนะฮะ
นี่ครับเดินทางกลับมาถึงบ้านกันแล้วครับ
คือเมื่อเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยก็ต้องมีการไปตรวจเรื่องของสภาพร่างกาย
แล้วก็ไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิตด้วยนะคะ
สุดท้ายก็ให้เดินทางกลับบ้านได้ไม่มีใครต้องนอนโรงพยาบาล
ทีนี้เดี๋ยวมิ้วขอพูดถึงแรงงานไทย สิบห้า คนที่รัฐบาลไทยช่วยเหลือให้ออกมาจากอิสราเอลแล้วก็มาถึงเมืองไทยเนี่ยนะคะ
สองท่านแรกที่จะพูดถึงคือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ครับ
นายกรัชกรพุทธศรค่ะท่านนี้เป็นแรงงานไทยที่ถูกยิงเข้าที่หัวเข่าข้างซ้าย
ลงจากรถพยาบาลก็ต้องพาเข้าไปด้านในเป็นอาคารกักโรคสถาบันบำราศนราดูรกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ท่านนี้เราเคยพูดถึงบ่อยที่ถูกกระสุนเขาที่หัวเข่าแล้วบอกว่าได้กินแต่ยาแก้ปวดใช่ไหมแล้วก็มีผ้าพันแผลเฉย
นี่นะคะคนต่อมาค่ะก็คือคุณสมมาแซ่จ๊ะที่ถูกยิงเขาที่ขาซ้าย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวเข้าไปด้านในเช่นเดียวกันนะคะ
ระหว่างที่ทั้งสองคนเข้ารับการตรวจก็เปิดเผยกับทีมข่าวสั้นๆว่าดีใจที่ได้กลับมาเมืองไทยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะแรงงานไทยอีกสิบสามคน
ก็นั่งรถบัสเข้ามาค่ะ
แล้วก็เดินแถวเข้าไปด้านใน
อย่างที่บอกนะคะต้องตรวจเรื่องของร่างกายและจิตใจ
จุดแรกคือจุดตรวจสุขภาพ
จุดที่สองคือตรวจสุขภาพจิต
ก็เป็นจุดที่แรงงานไทยจะต้องเข้าพบเจ้าหน้าที่เพื่อประเมินนะคะ
เพราะว่าผ่านเหตุการณ์รุนแรงมาใช่ไหมคะ
เรื่องของสภาพจิตใจก็สำคัญมากเหมือนกัน
ส่วนจุดที่สามจะเป็นจุดการลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาจากกระทรวงแรงงาน
ก็จะต้องยื่นเอกสารเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือ
โดยทางกระทรวงก็ประเมินสภาพจิตใจของแรงงานทุกท่าน
ประเมินความเครียด ทุกคนก็ไม่ได้มีความจำเป็น
จะต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อนุญาตให้เดินทางกลับบ้านได้ค่ะ